ค่ะ นี่แหละค่ะมูลค่าความเสียหาย ยี่สิบ ล้านบาทเลยนะคะ
นางสาวจุธาง่วงกิมวัยสี่สิบปีชาวกรุงเทพนี่แหละ
พร้อมกับผู้เสียหายอีกกว่าสิบคนค่ะ
เดินทางไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสพเมืองตาก
ดำเนินคดีกับนางสาวบุญรักษานวลตะโนด
นางสาวสุวิมลปานคำแล้วก็นายปรมัติสุขสายอ้น

อยากให้ดำเนินข้อหาในข้อหาช่อโกง
โดยพฤติกรรมของแก๊งนี้ก็คือ
เปิดกลุ่มเฟซบุ๊คขึ้นมาตั้งชื่อว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ว่าบ้านแม่หมีเงินล้านดูน่าลงทุนเชียวล่ะ
เป็นการประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจอัญมณี
โรงงานอุตสาหกรรมโลหะและอีกหลายอย่างเลย
อุบายบอกว่าอยากจะระดมทุนจากสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม

มีเยอะแยะเลยนะคะจริงช่วงเที่ยงข่าวเที่ยง

มีค่าตอบแทนสูงมากกว่าร้อยละสามสิบ
มีสมาชิกทั่วประเทศที่หลงเชื่อกว่า สองร้อย รายค่ะ
เขาก็ระดมเงินมาร่วมหุ้นรวมแล้วกว่า ยี่สิบ ล้านบาท

ก็จะให้เงินปันผลสูงก็เลยร่วมลงทุนไป
ครั้งแรกเนี่ยลงไปหนึ่งแสนบาท
วันผ่านไปได้เงินปันผลเงินต้นและดอกรวมมา หนึ่งแสนสองหมื่น บาท

เขาก็มองว่าโอ้โหกำไรดีเงินมาเร็วได้เยอะด้วย
ก็เลยไประดมทุนจากญาติพี่น้องอีก
หวังกำไรลงไปคราวนี้เนี่ยสามล้านสี่แสนบาท
ทีนี้ปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
อยู่กลุ่มบ้านแม่หมีเงินล้านปิดเฟซบุ๊กไปเลย

ก็เลยรู้ตัวว่าอ้าวแบบนี้ถูกโกงแน่แล้ว
ก็เลยชวนเพื่อนผู้เสียหายทั้งหมดไปแจ้งความกันค่ะ
เรามารู้ตัวโดนต้มตั้งแต่ตอนไหน ก็

นานอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เริ่มช้าพอถามเหตุผลว่าทำไมถึงช้า
เขาก็บอกว่าวงเงินมันเต็มต้องโยกบัญชีไปบัญชีนู้นบัญชีนี้อะไรอย่างนี้
พอที่จะเริ่มไล่เก็บได้เก็บอีกห้าวัน
มันก็ไม่ได้เงินมาไม่ครบ
ทางด้านร้อยตำรวจเอกธนสารคำพาลักษณ์พนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
ก็รับแจ้งความมานะคะเป็นรับแจ้งความจากผู้เสียหายชุดแรก
ชาวจังหวัดตาก แปด ตุลาคมค่ะ ก็ออกหมายเรียก สาม คนนี้แล้วนะคะ
หมายเรียกครั้งแรกเนี่ยยี่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา

ทางพนักงานสอบสวนก็เลยออกหมายเรียกมาพบอีกครั้ง สิบสาม ธันวาคมนี้
และถ้าหากว่าคราวนี้ไม่มาจะออกหมายจับดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
คุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเรื่องแชร์อะไรพวกนี้เนี่ย
ไม่รู้จักกันจริงอย่าเล่นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครค่ะ

เอาแบบเห็นหน้าเห็นตากันบางทียังหนีได้เลย
ใช่แล้วก็เอาจริงคุณผู้ชมถ้าอยากแบบร่วมลงหุ้นอะไรแบบนี้จริง
เอาที่เซฟที่สุดนะไปธนาคารเถอะ
แต่ถ้าใคร ถ้าใคร ซื้อขึ้นก็ได้
จะได้ความอยากได้อยากได้เงินเร็วอยากได้ดอกเยอะ

เอาง่ายเพื่อนยืมเงินยังไม่คืนเลยครับ

เฟฟสุดก็เอาเงินฝากแบงค์หรือว่าลงทุนในหุ้นในกองทุน